คุณผู้ชมครับที่เพชรบูรณ์มีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าโอ้โหใครได้ยินก็ขนหัวลุก
โดยเฉพาะคนที่ประสบเหตุเขายืนยันว่าเรื่องจริงเขาเริ่มต้นจากการโพสต์ก่อนนะ
คือกลางดึกคืนวันหนึ่งเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ไปนะครับนะไปเจอผีพระ พระที่ท่านเป็นผีเจอวิญญาณของพระ ค่ะ
ทีนี้ผู้ชายคนนี้บอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปกลางดึกจะไปหาญาตินะระหว่างทางเจอพระรูปหนึ่งยืนอยู่ริมทาง
ก็อาสาสินี่เป็นภาพตอนกลางวันนะฮะที่เราให้เขาจำลองเหตุการณ์ตามเหตุการณ์ที่เจอนะ
ก็หลวงพ่อไปไหนก็ให้ขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์มา
เราไปทำตกหล่นตอนไหนก็ไม่มีนะหลวงพ่อไม่ได้ล่วงลงจากจักรยานยนต์นะ
ถนนเส้นนี้แต่เป็นกลางคืน ก็เลยไปถามคนแถวแถวนั้น
บอกเนี่ยเจออย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้หลวงพ่อลักษณะหลวงตา

ชาวบ้านแถวนั้นคนในพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่มานาน
บอกเจอแล้วเจอหลวงตาเสรีเข้าแล้ว
หลวงตาเสรีแกมรณภาพไปนานแล้ว

บอกว่าน้องชายขี่จักรยานยนต์ตอนกลางคืนจะไปบ้านญาติ
ระหว่างทางเห็นพระยืนอยู่หน้าวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทรัพย์สมทอด
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์

พอถึงที่หมายอ้าวพระไม่มีแล้ว
พระหายไปจากจักรยานยนต์แล้วนะครับ
เราก็ไปหาเลยฮะหนุ่มคนนี้นะครับ

นายปริญญาโกมลสิงอายุสิบแปดปีนะครับ
ไปถึงก็ให้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย

คืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะ
คืนนั้นขี่จักรยานยนต์ไป
ก็ไปตามเส้นทางอะนะไปถึงหน้าวัดดาวนิมิตร
เห็นพระรูปหนึ่งนั่งอยู่แถวนั้นนะครับ
ก็เลยหวังดีก็หยุดรถแล้วก็บอกพระ
บอกถ้าจะไปไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
ก็นิมนต์ท่านขึ้นนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์
ยืนยันว่าท่านขึ้นนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์แล้วแน่

หลวงพ่อบอกว่าไปปางช้าง พอไปถึงที่หมาย
ไม่มีพระอยู่หลังรถจักรยานยนต์

ก็แปลกนะท่านไม่ได้ลงกลางทางไม่ได้ตกไม่ได้ร่วงไม่ได้หล่น
ไม่มีฮะเขายืนยันว่าระหว่างที่ท่านซ้อนจักรยานยนต์ไปเนี่ย
ช่วงลมมันตีเนี่ยจีวอนท่านยังแบบปลิวมาโดนตัวโดนแข้งโดนขาอยู่เลย

ไปถึงที่เอ้าไม่มีฮะก็เลยมั่นใจว่าสงสัยเอ๊ะจะผีหลอกหรือเปล่า
นะ เล่าให้ฟังลุงเนี่ยผมเจอแบบเนี้ยลักษณะของหลวงพ่อเนี่ย
ลักษณะแบบนี้แบบนี้ลุงบอกอ๋อหลวงตาเสรีแน่

เหรอคะ ใช่ครับ ผมขี่มาขี่มาปุ๊บรู้สึกว่ามีพระมานั่งอยู่ อ่าเราเราก็สังเกตว่าเออ
เราก็หวังดีว่าจะไปส่งพระขี่มาเส้นนี้แล้วทีนี้เราสังเกต
อ้าวเราลองเราแบบไงเราแบบมองกระจกข้าง มองกระจกข้างว่าพระไปไหน
นี่เรารู้เลยเราหันไปดูไม่มีพระขาอ่อนนะครับ แต่ตอนที่รับมานะ
เห็นอยู่ครับ ใช่ครับลุงแกบอกว่าอ๋อ องค์นี้ตายมาเกือบ เห็นว่าพระนั่งแล้ว
สิบปีแล้วครับ นี่ฮะเราก็ต้อง ไล่หน่อยไล่ไปหาหน่อยว่าเอ๊ กระจกข้าง
ใครรู้จักหลวงพ่อรูปนี้บ้างนะครับตามไปเจอจ่าสิบเอกอมรเทพ
สายนาฏนะฮะอายุสี่สิบหกปีนี่ครับ จ่ามรเทพเนี่ยเป็นอาสากู้
ภัยสว่างมงคลนะครับตอนนี้อยู่ที่บึงสามพันธรรมสถานนะครับ
คือจ่าอมรเทพเนี่ยบอกกับเราว่ามีความคุ้นเคยกับพระรูปนี้นะฮะ
พระรูปที่หนุ่มคนนี้เจอ คุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะฮะ
โดยพระรูปนี้เนี่ยชื่อเสรีชาวบ้านจะเรียกหลวงตาเสรี
มีนิสัยไม่ชอบยุ่งกับใครเป็นคนหวงของนี่ฮะ
นี่คือรูปของหลวงตาเสรีที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ
คือตอนเด็กจ่าสิบเอกอมรเทพเนี่ยบอกว่าคุ้นเคยกับหลวงตาเสรีดี
หวงของมากนะ แล้วก็กุฏิของแกที่แกอยู่เนี่ยนะท่านผู้ชมครับ
คือเวลามีใครนะเด็กขับรถผ่านขี่รถผ่านกุฏิเนี่ย
แกจะไล่เลยอย่ามายุ่งอย่ามาใกล้กุฏิไม่เอา
กลัวของจะหาย นะ เรื่องที่ยังมีคนเจอหลวงตาเสรี
ปรากฏกายให้เห็นอยู่เนี่ย ส่วนมากคนที่เจอจะเจอทุกวันพระนะฮะ
หลวงตาเสรีจะมายืนอยู่แถวหน้าวัดเพราะเมื่อก่อนที่หน้าวัดเนี่ย
มีสาราพักรถ ตรงนี้ประตูหน้าวัดนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วัดดาวนิมิตรนะฮะที่เพชรชบูรณ์นะครับ คือตรงเนี้ยหลวงตาเวลาแกอาพาธเจ็บป่วย
จะมายืนรอโบกรถอยู่ตรงนี้นะเวลาไปไหนมาไหนก็จะมายืนอยู่แถวเนี้ยนะฮะ
แล้วลักษณะเด่นของแกเนี่ยคือเวลาเดินเนี่ยคอจะเอียงเอียงอ่า
สาราตรงนี้ฮะสารารอรถเนี่ยฮะ
คือท่านเป็นพระที่ถามว่าจะถือสันโดษไหมก็ถือว่าท่านไม่ยุ่งกับใคร
คือมีคนเล่ากันนะครับว่าในช่วงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำอะไรอย่างนี้ครับ
ท่านก็จะเหมือนเดินออกมาอยู่บริเวณแถวแถวหน้าวัดคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงหัวมุมวัดเนี่ย
จะมีสารา สาราเขาเรียกสาราพักรถที่สมัยก่อนที่รถวิ่งไปท่านจะมาอยู่ตรงนั้น
แล้วคือถ้าเมื่อก่อนท่านเจ็บป่วยเนี่ยท่านจะมาโบกรถตรงนี้หรือจะไปไหนก็ตาม
ท่านจะมายืนรออยู่แถวบริเวณนั้น
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดหน่อยฮะ วัดดาวนิมิตรหมู่เจ็ดตำบลทรัพย์สมอทอดที่บึงสามพันนะครับ
วัดนี้ปลูกติดเนินเขาฮะอยู่ริมถนนเส้นทางหลักนะครับนี่ฮะ เข้ามาในวัดนี่
จะมีกุฏินะกุฏิของหลวงตาเสรีนะครับ ซึ่งกุฏิเนี่ยตอนนี้ก็ยัง
คือปัจจุบันเนี่ยมันก็ซุดโทรมอะนะมันก็ซุดโทรมที่ตรงเนี้ยนะ
แล้วก็ถูกลื้อทิ้งไปแล้วแต่ยังมีกุฏิหลังอื่นอยู่
แต่ตรงนี้นี่คือกุฏิของหลวงตาเสรีนะพระที่วัดบอกว่ารื้อทิ้งไปแล้ว
เพราะว่ามันซุดโทรมนะครับพระลูกวัดนะฮะคือพระสมพรนะฮะ
ท่านบอกกับเราว่าหลวงตาเสรีเนี่ยเคยจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ
ก็อยู่หนึ่งพันศานะหรือว่าหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็มรณภาพนะครับ ส่วนเรื่องราวความหลอนอะไรของหลวงตาเสรีเนี่ย
พระที่นี่เขาไม่เคยเจอนะ พระวัดดาวนิมิตรไม่เคยเจอเลยนะ ค่ะ
หรือว่าต้องเป็นคนต่างถิ่นแปลกถิ่นถึงจะเจอ ก็ไม่รู้ฮะ
พระบอกว่าก็มีแต่ชาวบ้านนั่นแหละมาเล่าให้ฟัง ค่ะ
เคยเจอเคยได้ยินหรือเห็นอะไรแปลกไหมครับ ก็ อันนี้ไม่สามารถที่จะพูดได้ครับโยม
ครับ ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดเขามีโยมมาบอกบอกกุฏิหลังเนี้ย
มีพระมรณภาพอยู่ครับท่านชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเนี่ยอืม
มรณภาพสามวันหรือสี่วันถึงมาเจอ อืม จะมีคนมาโยมมาเล่าให้ฟัง
แต่โดยโดยส่วนตัวของท่านก็ ปกติ ปกติ ปกติแล้วครับ ไม่มีอะไร
ปกติแล้วกัน ฮะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ นะ พระที่พระที่เป็นผี ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วจะกลัวพระไหม แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่าแล้วถ้าสวดมนต์ท่านจะไปไหม
หรือว่าท่านก็เป็นพระท่านก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ท่านน่าจะสวดมนต์เก่งกว่าเรา
ใช่ไง ถูก เพราะตอนบวชท่านสวดเก่งกว่าเราแน่นอน นะ